ข้าวหมากของกินยามว่างอีกชนิดหนึ่งที่อยู่ในวัฒนธรรมข้าวเพราะใช้ข้าวเป็นวัตถุดิบหลักสำคัญในการทำ
โดยข้าวหมากเป็นขนมของกินที่เกิดขึ้นจากภูมิปัญญาของคนสมัยก่อน
ในการที่จะถนอมอาหารรูปแบบหนึ่งเพื่อเก็บไว้กินในมื้อในคราวถัดไป
ด้วยการนำข้าวมาหมักกับลูกแป้ง ซึ่งลูกแป้งจะช่วยทำให้ข้าวมีรสชาติหวาน
เพราะการหมักด้วยลูกแป้งจะทำให้ได้น้ำต้อยที่มีรสชาติหวานหอมเป็นรสชาติเฉพาะของข้าวหมาก
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน